พาไปที่โรงพยาบาลกาลสินนะครับมีเรื่องราวที่เป็นเรื่องทราบซึ้งใจแล้วกัน
เรื่องความรักของแม่ที่มีต่อลูกนะครับคือไปเจอกับหญิงสูงวัยคนหนึ่งนะครับ
มาจ่ายเงินค่ายาให้กับลูกแต่เงินค่ายาที่ให้เนี่ยครับให้แบบมาเป็นเหรียญเลย
เหรียญแบบเป็นกำเลย เนี่ยครับไม่ว่าจะ ต้องเสียเงินเท่าไหร่นะครับก็พยายามจะหามาให้เพื่อรักษาอาการของลูกให้ได้นั่นเองนะครับ ค่ะ
เล่าถึงเรื่องที่เขาโพสต์เอาไว้พร้อมกับข้อความที่ชื่นชมพลังแห่งความรักของผู้เป็นแม่
แล้วก็ภาพของคนนี้หญิงผู้สูงวัยที่ผมพูดถึงว่าเธอนั้นกำเหรียญมาที่โรงพยาบาลเพื่อจ่ายเป็นค่ายาค่ารักษาลูกชาย
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาเห็นคุณยายเนี่ยกำเงินเหรียญสักประมาณ สี่สิบ บาท สี่สิบ บาท ค่ะ
กำมาเป็นก้อนใหญ่เลยนะ หอบมาเลยแหละแล้วยืนอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์บอกว่าจะมารับยาให้กับลูกชาย หอบมา
แต่มาช่วงค่ำแล้ว จึงเข้าใจว่าต้องมาจ่ายเงินค่ายาเพราะว่านอกเวลาราชการไง
ตัวพนักงานคนนี้ก็เลยพาคุณยายไปที่ห้องจ่ายยาซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่ต้องเสียเงินครับ
เพราะตัวผู้ป่วยเองเขาใช้สิทธิ์บัตรทองในการตรวจรักษาฮะ
ยายกำเงินเหรียญมาประมาณสี่สิบบาทครับ แล้วผมก็ถามยายว่า ยายมาทำอะไร
ยายตอบกลับมาว่ามาเอายาให้ลูกยาลูกลูกลูกเป็นลมชัก แล้วก็ ผมก็เดินไปเดินไปถามยาย
พนักงานก็บอกว่าไม่ได้เสียตังค์ แค่นั้นแหละครับ ก็กลับเลย
คือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลคนนี้นะครับยังบอกอีกว่าการที่เขาโพสต์ลงไปเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรนะ
เพียงแค่รู้สึกสงสารและอยากให้สังคมได้เห็นถึงพลังความรักของแม่ที่มีต่อลูก
แต่ตอนนี้เราโพสต์ไปแล้วเพราะบางทีมันมีบางข้อความที่เห็นแล้วมันก็สองแง่สองงาม
ลบโพสต์ไปเลยดีกว่าเพื่อความสบายใจนะครับ
ท่านก็ชี้แจงว่ากรณีของคุณยายเนี่ยเป็นการมารับยาให้กับลูกชายที่ป่วยเป็นโรคลมชัก
โดยจะมารับเดือนละครั้งปกติจะมีญาติมารับยาให้
โดยตัวผู้ป่วยเองก็มีสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทรักษาทุกโรคนั่นแหละ
แต่สำหรับครั้งนี้คุณยายมารับยาเองโดยมาในช่วงเวลาหกโมงเย็น
คุณยายจึงเข้าใจผิดไงว่าต้องจ่ายเงินเพราะว่าเป็นเวลานอกราชการ

ใช่ครับแต่ปกติทางโรงพยาบาลกรสินเนี่ยก็จ่ายยาทั้งในเวลาและนอกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว
บอกแบบนี้เพื่อให้เข้าใจแล้วก็กระจ่างค่ะ
บงชาวบ้านที่เขาใช้สิทธิ์บัตรนี้เวลาไปรับยงรับยาเขาจะได้เข้าใจว่าอ๋อ
ไม่ต้องจ่ายเงินนะเพราะเราใช้สิทธิ์อยู่แล้ว
ใดจะยิ่งใหญ่เท่ารักแม่คุณ เห็นไหม ครับ อืม